ลมก็โชยมาอากาศก็ดีดีกุ้งก็ตัวโตสด
กุ้งร้านดิฉันกุ้งของแพร่ดิฉันนี่สดขนาดว่าเดินมาลงกระทะเองนะคะ
คุณผู้ชมช่วงนี้ออเดอร์เยอะค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
เช้าแบบนี้หลายพื้นที่ดูเหมือนว่าจะมีลมพัดมานะคะ
อาจจะไม่ใช่ลมฤดูหนาวค่ะแต่ว่าเป็นลมที่จะต่อก่อให้เกิดฝนในช่วงระยะเวลาสัปดาห์นี้นั่นเองนะคะ
จะเห็นว่าตอนนี้กลุ่มเมฆฝนปกคลุมบริเวณตอนล่างของประเทศไทยก็คือบริเวณภาคอีสานตอนล่างภาคตะวันออกรวมถึงภาคใต้ตอนบนด้วย
ขณะเดียวกันนะคะบริเวณภาคกลางและภาคเหนือก็จะมีฝนเช่นกันเรียกว่าฝนตกกันทั่วประเทศทีเดียวค่ะ
เนื่องจากว่ามีหย่อมฝนที่พาดผ่านตอนกลางของประเทศไทยทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนตกลงมานะคะ
และขณะเดียวกันค่ะก็มีมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ซึ่งคือลมประจำฤดูฝนเนี่ยยังคงมีกำลังพัดต่อเนื่อง
ทำให้เกิดปัจจัยในการก่อเมฆและเป็นฝนตกลงมาค่ะ
เช้าเช้าแบบนี้บางพื้นที่อย่างเช่นภาคอีสานและภาคเหนือตอนบนช่วงนี้ยังคงมีฝนตก
ถ้าหากว่าเป็นสีเหลืองเขียวแบบนี้ก็คือตกปานกลางแล้วค่ะคุณผู้ชม
ส่วนช่วงสายสายมาแล้วนะคะภาคกลางรวมถึงภาคใต้ตอนล่าง
จะมีโอกาสได้รับฝนมากหน่อยหลังจากนั้นแล้วจะเป็นช่วงบ่ายแล้วค่ะ
บ่ายถึงค่ำฝนตกกระจายทั่วไทยสลับกับตกหนักเป็นบางแห่งนะคะ
ถ้าดูจากโมเดลนี้แล้วจะเห็นว่าภาคใต้ตอนบน
อย่างเช่นแถบจังหวัดเพชรชบุรีปราจีนบุรีประจวบคีรีขัน
ลงไปถึงชุมพรและระนองเนี่ยต้องเตรียมรับมือฝนตกในช่วงของบ่ายแก่นะคะ
ขณะเดียวกันค่ะคุณผู้ชมกรุงเทพมหานครก็จะครึ้มแบบนี้
แล้วก็อาจมีโอกาสเกิดฝนได้ส่วนพ่อแม่น้องชาวภาคใต้
ฝั่งตะวันตกนะคะระมัดระวังเรื่องของคลื่นด้วยค่ะ
คุณผู้ชมไปดูสถานการณ์น้ำท่วมในนิคมอุตสาหกรรมบางปูกันหน่อย
เมื่อวานนี้ฝนตกหลายพื้นที่ในแถบกรุงเทพและปริมณฑล
บรรยากาศของการสัญจรก็เป็นแบบนี้แหละค่ะนี่คือน้ำท่วมที่นิคมอุตสาหกรรมบางปู
มุดปราการนะคะแต่ว่าล่าสุดที่ผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปน้ำลดระดับลงแล้ว
คือเกาะรั้วออกมาจากโรงงานนะคะส่วนเจ้าหน้าที่เองก็ได้เสริมเครื่องสูบน้ำเข้าไป
อีกสามเครื่องเพื่อเร่งระบายน้ำออกจากพื้นที่ นอกจากนี้นะคะ
ทางอบตบางพลีใหญ่ได้ส่งเรือกำจัดผักตบชวาลงไปดำเนินการกำจัดผักตบชวาออกจากลำคลอง
เพื่อเป็นการช่วยระบายน้ำอีกทางหนึ่งก็คาดการณ์กันว่าถ้าฝนไม่ตกลงมาซ้ำ
สถานการณ์น่าจะดีขึ้นแต่เตือนกันนะคะว่าสัปดาห์นี้ยังไง
ฝนพื้นที่ภาคกลางกรุงเทพมหานครยังคงมีอย่างแน่นอนค่ะ ส่วนที่อุทัยธานีนะคะ
ชาวนานเร่งจ้างรถเกี่ยวข้าวเข้ามาเกี่ยวข้าวในนานหลังจากที่ฝนตกหนักและมีลมแรงหลายพื้นที่
ชาวนาหวั่นว่าข้าวที่กำลังออกรวงใกล้จะเก็บเก็บเกี่ยวเนี่ยจะเสียหายแม้ว่าตอนนี้จะต้องทำใจฝืนใจเก็บหน่อย
เพราะว่ายังไม่ถึงอายุการเก็บเกี่ยวแต่ก็ยังเสี่ยงน้อยกว่าการปล่อยให้น้ำท่วมนะคะ
เพราะถ้าหากว่าน้ำท่วมหนักเนี่ยการเก็บเกี่ยวอาจจะทำให้เสียหายได้มากกว่านี้นะคะ
ก็เป็นสถานการณ์ที่เรียกได้ว่าจะต้องเผชิญในช่วงนี้ไม่ว่าจะเป็นบางพื้นที่ที่แรง
หรือบางที่ที่ฝนก็ต้องปรับตัวกันไปแต่เตือนกันอย่างนี้ละกันว่าฝนจะเทลงมาแบบนี้
ต่อเนื่องนะคะเพราะฉะนั้นหาพื้นที่กักเก็บน้ำเอาไว้สำหรับใครที่ต้องการใช้น้ำ
แต่ถ้าในเมืองไม่ต้องการใช้น้ำเคลียร์พื้นที่เปิดทางระบายน้ำกันหน่อยแล้วกันจะได้ไหลสะดวก
แล้วก็ไม่เกิดเป็นการน้ำท่วมขังนั่นเองค่ะดิฉันลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชม
ตอนนี้ออเดอร์กุ้งขาวทอดนี่เยอะมารัวเดี๋ยวให้น้องกุ้งเนี่ยลงไปทอดตัวเองตามสะดวกเลยนะคะ
แล้วเดี๋ยวดิฉันมารายงานสภาพอากาศกันใหม่เราไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ